ดูจราเข้อาบแดดแล้วใช่ไหม ครับผม
เดี๋ยวพาไปดูลิงตากแดดบ้างดีกว่า

เออลิงตากแดดจริงไปดูสิครับ
มันตากแดดยังไงแล้วมันไปมุดอะไรนะน้องใบตอง
ตลก ก็ตลกอะดิ น้องจะใส่เสื้อหรืออะไรยังไง

อากาศหนาวเขาก็มาตากแดดเหมือนกันแต่รู้สึกร้อนเลย
เอาผ้ามาคุม หาทางออกไม่ได้เขาเก็บผ้าได้
ก็เลยพยายามที่จะใส่แบบที่เห็นนี่แหละ
นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาเขาก็เลยเออให้ความสนใจถ่ายรูป
คุณดูสิลิงอีกหลายพันตัวก็พากันนอนตากแดดรับลมหนาวแบบนี้
เพราะว่าเขาบอกว่าอุณหภูมิเนี่ยนะอากาศต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส
เราก็เลยได้เห็นความน่ารักของเจ้าลิงที่กำลังหลับกันอยู่มากมายกลางท้องถนนกันไปเลย
ก็ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกเก็บไว้กันหน่อยนะคะ
นอกจากนี้ยังมีลิงอีกหลายร้อยตัวเลยพากันอพยพลงมาจากยอดเขาสามมุก
เพื่อลงมาหาอาหารแล้วก็รอให้อาหารจากนักท่องเที่ยว
ที่เดินทางไปเที่ยวที่เขาสามมุกนะคะจังหวัดชนบุรี
แนะนำนิดนึงแล้วกันใครที่สัญจรผ่านไปแถวนั้นต้องระวังนะครับ
ขับรถช้าเดี๋ยวลิงมันนอนอยู่ตรงนั้นมันไม่รู้เรื่อง

เรื่องของการให้อาหารลิงเนี่ยนะคะจะทำให้ลิงได้กินอิ่ม
แล้วก็ไม่ไปยุ่งกับข้าวของนักท่องเที่ยวด้วยนะเดี๋ยวเขาก็จะมี

ดูไอ้ตัวนี้นี่มันสบายจริง
เออสบายอะคุณชนะหนาวไหม?